โผล่มาที่ช่องแอร์รถบนรถเก๋งคันนี้ค่ะ

แล้วจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ล่ะ
กลั้นใจค่ะตั้งสติแล้วก็มาแวะจอดที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แล้วค่อยให้พี่กู้ภัยมาช่วยจับงูไป

มาที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่ริมถนนสายเอเชียขาล่องเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะ
คือพี่กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าได้รับแจ้งมาว่ารถเก๋ง
จอดรอความช่วยเหลืออยู่
ช่วยอะไรอะช่วยจับงูที่มันโผล่มาในช่องแอร์ค่ะ

ใช้เวลาค่ะหนึ่งชั่วโมงนะในการค้นหางูที่มันซ่อนตัว

แต่สุดท้ายนะคะจับตัวได้สำเร็จค่ะคุณ
แล้วคุณคิดดูว่าการรื้อค้นหางูในในรถน่ะ
มันยากแค่ไหนเพราะว่าช่องมันแคบเล็กเท่านั้นเองนะ
แต่สุดท้ายค่ะเจอตัวแล้วก็ลากมันออกมาได้แบบนี้
มันคืองูเขียวพระอินทร์ค่ะ ครับ

ต่อให้มันตัวเล็กไม่ได้ยาวมากแต่มันก็คืองู
แล้วโผล่มาใกล้แบบนี้เป็นใครก็ตกใจค่ะ
พอจับมาได้พี่เขาบอกเดี๋ยวเตรียมไปปล่อยคืนสู่ที่ธรรมชาติของมัน

เจ้าของรถเล่าให้ฟังหน่อยสิไปเจอมายังไงเนี่ยยังไงยังไง
เขาบอกว่าขับรถจะไปทำธุระในกรุงเทพ
ก็ขับกันมาอยู่ดีมากับแฟนสาวนั่งอยู่เบาะหน้านี่แหละ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะระหว่างทางเนี่ย
มีงูเลื้อยออกมาจากช่องแอร์

ถูกว่าเจอบนรถคันนี้

ถ้าใครไม่ได้ฟังก็คือถือว่าพลาด

แต่ว่าถ้าคุณตาดีคุณก็อาจจะพอเดาออก

เจ้าของรถเขาก็เชื่อเหมือนกันว่าเออมันน่าจะมาให้โชคแหละ
ก็เดี๋ยวจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดู
พรุ่งนี้ถ้าหากว่าได้โชคอาจจะซื้อรถคันใหม่
ใช่ไหม เออไม่รู้เหมือนกันก็ลองดู
เป็นความเชื่อเหมือนกันไงว่างูโผล่มาแบบนี้อาจจะให้โชค
เขาว่าอย่างนั้นแต่ที่สำคัญคือก็ต้องให้กู้ภัยมาช่วยจับไปก่อนนะคะครับ